จะพาไปกินน้ำสมุนไพรกินน้ำดอกไม้ให้มันใจเย็นนิดนึง ร้องเพลงมนต์สิทธิ์
คุณนิวนาวว่ามาหน่อยจะพาไปทานน้ำดอกไม้อะไร
ปกติเมนูที่มาจากดอกไม้เราก็จะเอาไปทอดบังหละใช่ไหม
เอาไปทำยำบ้างแหละแต่ว่าเมนูวันนี้คุณผู้ชมขายที่จังหวัดตรัง
เขานำดอกดารามาทำน้ำดื่มสีสวยคุณผู้ชม
ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงให้ดูกันเอาเอง
อยู่ที่บ้านของคุณพันจีรามุนเมฆคือปลูกดอกดาราเอาไว้เยอะแยะเลยนะคะ
ก็เคยเอามาทำเมนูหลายอย่างอย่างเช่นทำข้าวยำลูกจิ้งกับน้ำพริกแล้ว
เพราะว่าดาราก็เป็นพืชเป็นดอกไม้ที่มีสรรพคุณทางยาด้วยเหมือนกัน
แต่ทีนี้เนี่ย คุณพันจิราก็มองว่ามันยังไม่มีใครนำมาทำแบบ น้ำบ้างเลย

เพราะว่ามันเป็นพืชสายพันธุ์เดียวกับพวกขิงหรือขา
เป็นตระกูลเดียวกันนะคะแต่ว่ามีรสชาติเปรี้ยว
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นไอเดียเอามาปั่นแบบนี้
รสชาติก็จะคล้ายกับน้ำขิงอมเปรี้ยวนิดนะคะ
ผสมเกลือนิดนึงน้ำผึ้งนิดนึงมะนาวหน่อย
นี่คุณดูสิ เพิ่มความหวาน
ใส่ความเปรี้ยวลงไป แล้วก็ให้มีความเปรี้ยว ถูกต้องเลยค่ะ อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคุณ
แล้วก็เอามาบรรจุขวดขาย
ในราคาพิเศษพิเศษขวดละ สามสิบถึงสี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ
แล้วก็เริ่มต้นขายสัปดาห์ละ ยี่สิบถึงสามสิบ ขวด
คือไม่เยอะมากทำแบบคุณภาพ
เฉพาะกลุ่มคนที่รักสุขภาพด้วย
ก็เลือกสรรกันเพราะว่าหนึ่งดีต่อสุขภาพ

แล้วก็ไม่มีน้ำหวานจากน้ำตาล

เพราะฉะนั้นเนี่ยถือเป็นทางเลือกของคนรักสุขภาพตอนนี้

ก็เลยต้องทำมากขึ้นตามความต้องการของผู้บริโภคด้วย
และที่สำคัญดอกดาหลาที่เอามาทำเนี่ย

ไม่มีสารเคมีไม่มียาค่าย่า
ไม่มีอะไรทั้งนั้นที่เป็นอันตรายนะคะ
เรียกว่าได้รับความตอบรับและความสนใจเป็นอย่างดี
ทุกวันนี้ทำสดใหม่
ไม่มีสารที่เอาไว้แบบ
เป็นสารปรุงแต่งนะคะหรือว่าสารกันเสียเลยนะคะ
ใครอยากจะลองลิ้มลองน้ำดาหลาแบบนี้คุณผู้ชม

หรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามไปสั่งซื้อกันก็ได้นะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หก แปด ห้า หนึ่ง เก้า น้ำดาหลาปั่นเพื่อสุขภาพ
นี่ผม ผมลองดูนะว่าดอกดาหลาเขามีสรรพคุณอะไรบ้างนะ
เขาบอกว่าใช้รักษาโรคผิวหนังแล้วก็แก้ลมพิษได้
เขาบอกว่าเอาเง่าหัวใต้ดินโขลกผสมเหล้าลงแล้วก็คันเอาน้ำ
มาทาบริเวณที่เป็นโรคผิวหนังแล้วก็แก้ลมพิษได้

ใช่ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เอามาผสมเป็นน้ำ

ต้มแล้วก็ชงเป็นน้ำดื่มคือทำแบบพี่เขานี่ก็ได้นะฮะ

เป็นอีกหนึ่งผลไม้เขาเรียกอะไรเป็นดอกไม้

มุนไพรที่ยังไม่ค่อยเห็นที่ไหนมากนัก

เบอรี่เออเหมือนน้ำหวานอะไรแบบนั้น
ทำออกมาแบบ เสียงใสเลยเมื่อกี้ร้องเพลงเยอะ

สองสายยัง อ่า